กลับเข้าม้วนเข้าสู่บริเวณกลางอ่าวเบงกอ
แบบนี้ก็ทำให้ฝนฝั่งอ่าวไทยลดลงฝั่งอันดา

ส่วนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงความชื้นกับอากาศเย็น
สีฟ้าคืออากาศเย็นสีชมพูคือความชื้น
จะสังเกตว่าจะค่อยเข้ามามีบทบาทกับเมืองของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
หลังจากฝนฟ้าขนองหายไปฟ้าจะโปร่งแดดจะแรง
ตอนเช้าตอนเย็นก็จะได้เจอกับลมหนาว
นี่คือฝนสะสมตลอดสัปดาห์นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าไปหนักบริเวณทางตอนล่าง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าถ้าหากจัดเรียนตามรายภาคแล้วการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ภาคเหนือเนี่ยนะครับฝนโอกาสเกิดร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับมีตกหนักบางแห่งนะครับ
ไปดูภาคอีสานครับฝนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะเยอะหน่อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ฝนจะลดลงนะครับร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นอุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ภาคกลางเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ใกล้ๆกับทะเลนะครับที่จะมีฝน
ส่วนภาคตะวันออกครับก็เป็นพื้นที่ที่ยังคงต้องรับมือกันต่อไปนะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันในช่วงนี้ยังคงต้องเตรียมรับมือฝนไปก่อน
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์ฝนลดลงนะครับ ร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
นี่คือโอกาสการเกิดฝนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นตลอดสัปดาห์หน้านี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ